ได้ฟาดกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับแม่เกดลูกเกดเมธินีนั่นเองค่ะ
ต้องบอกเลยว่าปีนี้วงการนางงามบ้านเราเนี่ยโอ้โหมีแต่เรื่องเดือดเดือด
พี่เกดก็ไปเป็นหนึ่งในคณะกรรมการแหละนะคะเห็นว่าอย่างนั้น
ขอเคลียร์หน่อยคำคอรหาที่เธอเนี่ยทัวร์ลงจนต้องไลฟ์สดเคลียร์ค่ะ
อย่างน้องอาแมนด้านี่น้องเอมมี่น้องแบมอภิษราไปไหนล่ะ
ไปเรียนเดินแบบกับพี่ลูกเกดพี่ลูกเกดบอกเลยว่า
จะไปว่าเด็กสามคนที่เป็นเด็กเส้นอะไรอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
อ่าบอกได้เลยนะคะเกดไม่มีการทัวร์ลง

เกดไม่มีการทัวร์ลง น้อง
มีอยู่สามคนนะคะทุกคนจ่ายตังค์หมดนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
ปีนี้เกดไม่ได้ไป

ทัวร์อะไรลงคะ ใครมีปัญหาอะไรคะ?
ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่ หนึ่งในสามคนที่เกดสอนเนี่ยได้เข้า top
เพราะฉะนั้นเพื่อเซฟน้องเขาเกดคิดว่าเกดไม่ไปตรงนั้น
เพราะฉะนั้นต้องขอโทษพี่ปุ้ยกับพี่น้าด้วย
น้องอาแมนด้าน้องแบมน้องเอมมี่นะคะ
คือเป็นนักเรียนอะเพราะพี่เกดเขาสอน บุคลิกภาพอยู่ แล้วเพราะ ฉะนั้นเธอก็ แสดงตัวชัดเจนนะจะมาทัวร์ลงเธอได้ยังไงเธอไม่เกี่ยวข้องเลยกับ เขาเปิดโรงเรียนสอน อืม
ส่วนเรื่องลูกชายค่ะน้องสกายวัยแปดขวบตอนนี้ย้ายมาเรียนที่กรทมถาวรแล้ว
เหตุเป็นเพราะปัญหาเรื่องโควิดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
เกดก็เลยถือโอกาสประกาศให้เช่าบ้านที่ภูเก็ตผ่านสื่อซะเลยค่ะ
ก็ด้วยเรื่องโควิดนะคะแล้วก็การที่เราจะได้อยู่ใกล้กัน
เราไม่รู้ว่าในอนาคตใกล้ไกล มันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเรามาอยู่ด้วยกันใกล้ๆกันดีกว่า อย่างที่นู่นก็คือ
ก็ปล่อยเช่าค่ะ เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ
หาเงินให้น้องสกายเรียนอยู่ค่ะ